การตามหาตัวเสียแป้งนาโนตที่หนีเข้าเทือกเขาบรรทัศน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สิบหกแล้ว
ถ้านับจากวันที่หนีออกมาจากโรงพยาบาลก็ สามสิบสอง วันแล้ว
แต่ว่าวันนี้นะพอเห็นพาดหัว
ไม่ว่าจะเกลือเป็นนอนหรือว่านอนบ่อนไส้ดี
ฉันว่าอันนี้มันพีคที่สุดในเรื่องนี้เลยนะ
และอีกเรื่องหนึ่งตามล่าคนคนเดียว
งบไปแล้วเป็นสิบล้าน

เรื่องนี้ทางด้านของพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พูดถึงกรณีที่มีสายโทรเข้ามาหาพบตรว่าจะขอนำตัวเสียแป้งมามอบตัวให้
ซึ่งล่าสุดตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นสายของเสียแป้งจริง
แต่เป็นการประสานผ่านญาตินะครับ
ซึ่งนอกจากการติดต่อเพื่อขอมอบตัวแล้ว
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แม่ยื่นเงื่อนไขต่อรองสองข้อ

สอง ก็ไม่ให้เอาผิดกับคนที่พามามอบตัว

ซึ่งพบตรระบุเรื่องแรกเลย
เรื่องการวิสามันเราไม่มีนโยบายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ส่วนอีกข้อเนี่ยเงื่อนไขข้อสองเนี่ย

ใครช่วยเสียแป้งหลบหนีก็ต้องเอาผิดฮะ
พบตรบอกเงื่อนไขที่สองรับไม่ได้

ส่วนที่หลายฝ่ายถกเถียงกันว่าเสียแป้งลงมาจากเขาหรือยัง
เรื่องนี้ทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เชื่อว่าเสียแป้งยังกบดานอยู่ในพื้นที่
และรู้นะว่ามีตำรวจในพื้นที่นี่แหละ

รู้ชื่อเสียงเรียงนามเรียบร้อยแล้ว

ตรนะฮะ พูดตรงๆนะครับ ใครให้ความช่วยเหลือเขาเนี่ย

หรือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือเป็นอะไรก็ตาม
คือเขา
เขาเขาเป็นคนอันตรายจริง

เขาทั้งชิงตัวประกันชิง

ก่อเหตุในพัทลุงทั้งนั้นเลย
โอ้โ หเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้อยู่บอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันเห็นตามล่าตัวเสี่ยแป้งมาตลอดเออครับ
ไม่เจอตัวสักทีก็แอบคิดเล่นๆเหมือนกันเอ๊ะหรือเจ้าหน้าที่จะรู้จะพาหนี
แล้วพอผู้ช่วยผอบตรมายืนยันแบบนี้จริงก็โอ้นั่นไง
บ่อนไส้นะฮะสำหรับเรื่องงบประมาณที่ใช้สูงถึงสิบล้านหรือเปล่าฮะ
ในการเป็นงบประมาณอะไรนะปฏิบัติการนี้โอ้โหมันสิบล้านแล้วนะ
ในการที่จะล่าคนเดียวเนี่ยฮะพลตำรวจโทอิทธิพลนะฮะ
ผู้ช่วยพบตรบอกแบบนี้ไม่เป็นความจริงฮะ
เรื่องงบเดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อนแต่ไอ้สิบล้านเนี่ยไม่ถึง
ต่อไหมคุณ ต่อเลยค่ะคุณผู้ชมการไล่ล่าเนี่ยนะ
ที่บอกว่าปูพรมค้นหาเนี่ยเขาก็ไปค้นหาแล้วมันมีเบาะแส
เขาบอกว่าเบาะแสนี้เนี่ยเสียแป้งกับสมุนซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ
ถ้ำต้องสงสัย ใช่แล้วไปเจอถ้ำหนึ่งที่ทางเข้าออก
มันเข้าออกได้ทางเดียวนี่แหละค่ะชุดปฏิบัติการเขาไปเน้นตรวจสอบ
ถ้ำที่คุณบุ๊กบอกนะอยู่ห่างจากจุดปะทะประมาณห้าโลก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ
แล้วไปเจอเบาะแสเบาะแสมันบอกรายละเอียดได้เยอะขนาดนี้เลยคุณผู้ชม
ว่าทางเสียแป้งแล้วก็สมุนอีกสามคนเนี่ย
กบดานอยู่ในถ้ำรอบจุดปะทะ
เขาบอกอะไรแบบพื้นที่ที่อันตรายที่สุดคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
จริงใช่ไหมไปตรวจค้นแล้วสองถ้ำนะ
ถ้ำไม่ได้ใหญ่มากค่ะไม่ได้ลึกไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมาก
แต่ก็ไม่ได้มีร่องรอยหรือว่าสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการดำรงชีพ
ทีนี้ถ้ำเป้าหมายที่คาดว่าน่าจะเป็นที่กบดานของเสียแป้งหรือนักโทษแป้ง
มันเป็นถ้ำใหญ่มีทางเข้าออกทางเดียวอยู่ในจุดสูงข่ม
คืออะไรอะอยู่ในจุดที่มันเป็นพื้นที่สูง
ทัศนวิสัยในการมองเห็นคนในถ้ำเนี่ยจะได้เปรียบคนด้านนอกถ้ำทุกมุม
แปลว่าถ้าเกิดว่าฉันอยู่ในถ้ำฉันมองไปใครจะมาที่ถ้ำนี้
ฉันรู้ฉันเห็น ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องมีการวางแผนค่ะ อืม
แล้วก็ต้องประสานให้กับพรานป่านำทางเพื่อไปตรวจค้นภายในถ้ำต่อไป
แล้วเดี๋ยวต้องดูด้วยนะว่าพรานป่าที่ประสานเนี่ยฝ่ายไหนพวกไหนยังไงด้วยนะคะ ใช่ครับ
ส่วนเส้นทางแถวบ้านเขาใครที่ควนกาหลงจังหวัดสตูล
ตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านพิทักษ์ป่ามีพื้นที่ติดตามแนวเทือกเขาบรรทัศน์
ถ้าเกิดเสียแป้งหนีลงมาจากเทือกเขานี่จริงมันใช้เส้นทางตรงนี้ได้เหมือนกัน
พื้นที่ส่วนใหญ่ของหมู่บ้านนี้ค่ะเขาจะเป็นสวนยางสวนปาล์ม
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไอ้แนวเทือกเขาบรรทัศน์ที่ติดกับแนวหมู่บ้านมันมีทางขึ้นลงหลายทาง
อย่างตรงน้ำตกสายใจพรานป่าหรือว่าคนที่ไปหาของป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์

ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านนะยังเชื่อว่าเสียแป้งไปหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำมันเป็นไปได้
แล้วก็อาจจะใช้เส้นทางตรงนี้แหละเดินลงจากเขา
จุดตรงนี้ก็ใช้เวลาเดินเท้าประมาณสี่ซาห้าชั่วโมง
ถ้าเกิดเสียแป้งใช้เส้นทางนี้จริงจะไปถึงท่าเรือปากบารา
ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร และอาจจะลงเรือข้ามทะเลไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ได้
แต่ผู้ใหญ่ถามจริงเถอะตอนนี้มีลูกบ้านแจ้งมาบ้างไหม
ว่าเจอเสียแป้งฟังผู้ใหญ่ตอบค่ะ
ถ้ามีคนแปลกหน้าก็ชาวบ้านก็แจ้งอยู่แล้วครับ มีมีคนแปลกหน้าเข้าเข้าในหมู่บ้าน เขาก็จะแจ้งอยู่แล้ว ไม่มีครับไม่มีแต่ว่าถ้าเดินอยู่ใน แต่เบื้องต้น
ป่าเดินลงทางเขาชาวบ้านก็จะรู้ชาวบ้านก็ตัดยางทุกวัน อ่าเขาจะเห็น
อยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่ครับถ้าลงจากป่าคนแปลกหน้าจะ

แจ้งอยู่แล้วแหละ อ่ามันมันเข้าออกได้ล่ะตลอดมันเข้าลงจังหวัดสง

ถ้าเดินบนควนลงจังหวัดสงขลาก็ได้ ตำบลเขาพระได้ ได้หมด

นี่เจ้าหน้าที่เพิ่มระดับความเข้มของปฏิบัติการไล่ล่าจับกลุ่มนะครับ
หลังพบข้อมูลว่าเสียแป้งกับพวกยังคงกบดานบนเทือกเขาบรรทัศน์ฮะ
เจ้าหน้าที่เน้นตรวจสอบจุดเป้าหมายตามเพลิงพักริมแหล่งน้ำและตามถ้ำต่าง
ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกจุดเนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน
แต่ฟ้าเปิดวันนี้ก็อาจจะเอื้ออำนวยอยู่บ้างนะครับ
ส่วนที่สตูนมีการตั้งด่านตรวจค้นเพื่อสกัดเสียแป้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยชุดปฏิบัติการยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถแล้วครับ
ลาดตระเวนตามเส้นทางที่เข้าออกบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์
รวมทั้งเชิงเขาเพื่อปิดล้อมเขาบรรทัศน์ซึ่งเป็นเขตรอยต่อของสามจังหวัดนะครับ
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูนบอกว่ายังคงตรึงกำลังเต็มที่เลย
ไม่ได้ปรับลดกำลังเลยแต่ให้เสริมกำลังในพื้นที่
ทั้งตำบลเขาขาวอำเภอละงูติดกับอำเภอทุ่งว่าแล้วก็ที่อำเภอควนกาหลง
รวมทั้งอำเภอท่าแพรและเส้นทางผ่าน
สามารถเชื่อมต่ออำเภอละงูอำเภอควนกาหลง

ส่วนประเด็นที่เสียแป้งหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
หรือเปล่านั้นนะฮะทางผู้การจังหวัดบอกเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของมาเลเซียเขาก็มีความเข้มงวดมาก
หากไม่มีพักพวกและเป็นนักโทษหนีคดีร้ายแรงแบบนี้
ยิ่งมีอาวุธปืนและทางการไทยประกาศตามล่าตัวอยู่
โอกาสที่จะเข้าไปมาเลเซียแล้วรอดพ้น
เป็นเรื่องที่ยากกว่าการหลบหนีอยู่ในประเทศนะครับ

ตรังตำรวจชุดไล่ล่าขึ้นปฏิบัติหน้าที่
อยู่เหนือชุมชนบ้านตระเป็นเวลาสองวันนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์ลงมาเปลี่ยนเวร สี่ถึงห้า นาย
แต่คุณผู้ชมตำรวจนายหนึ่งเอารถมาสภาพแบบนี้คุณ
เสียหายฮะเต็มไปด้วยดินโครนเสื้อผ้าของตำรวจนายนี้นะคุณ
เปลือเปื้อนไปหมดเจ้าตัวบอกเกือบตาย

ตอนขี่รถลงเขาพื้นมันลื่น
และยางล้อรถเป็นยางดอกลึกแต่ยางตึงเกินไป
คุณผู้ชมฮะล้อหลังสะบัด
จังหวะนั้นนะต้องกระโดดจากรถเลยทิ้งรถเลย
ไม่งั้นนะรถจะพาเขาตกเหว

โชคดีนะกระโดดทิ้งรถแล้วรถก็ยังไม่เป็นอะไรมาก
ตัวเขาเองก็ยังรอดจากการตกเหวนะฮะ
ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่อยู่บนนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่
ที่เสี่ยงต่ออันตรายมากนะครับ

อันหนึ่งนะคุณผู้ชมคือดิฉันไถอยู่ในโซเชียล

แล้วลองบอกมาซิว่าอันนี้คือการทำคอนเทนต์
คือการประชดเจ้าหน้าที่หรือมันคือเรื่องจริงกันแน่
สิ่งที่เขาอยากสื่อสารบอกไปถึงพี่แป้งหรือเสียแป้งลองดูค่ะ ถ้าพี่ขึ้นมาถึงยอดเขาคลิปนี้ฝากถึงพี่แป้งนะครับนะพี่ถ้าพี่ขึ้นมาถึงน้ำผมมันยอดเขานะพี่นะพี่หุ้งกาหุ้งให้กินได้เลยผมซื้อข้าวสารกับไข่เตรียมไว้ให้พี่เรียบร้อยแล้วไม้ฟงไม้ฟืนอยู่ในถังแล้วพี่เต็มที่เลยพี่ตามบายเลยครับตามบายเลยถ้าพี่ขึ้นมาถึงยอดเขานะพี่นะพี่แวะน้ำผมได้เลยนะครับนะผมเตรียมพร้อมให้พี่เสมอครับผม แป้งถ้ามาถึง
ข้าวร้านมีแค่ตั้งแบบอุ้งกินเลยตามไม้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ นะ คลิปนี้นะครับคว้าถึงเสียแปงกันนะผมเสียแปงนี่ถ้ามาถึงนำผมเลยนะ โดเจได้ก็คือตั้งไว้เรียบร้อยเม็ดอุปกรณ์ข้างในเตาแก๊ส หุงข้าวได้ทำเอาเองเลยนะเสียแปงนะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูเนี่ยอันนี้เราเอาหลายๆคลิปมามามิกซ์มารวมกันให้ คุณผู้ชมเห็นนะครับอ่าฮะ

ใช่อยากรู้ในมุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าอันนี้เขาทำคลิปมาจริง

ริงหรือว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าประชดเจ้าหน้าที่
คุณผู้ชมว่ายังไงลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกในยูทูปในเฟซบุ๊กหน่อย
แต่อันนี้ค่ะมันเป็นคลิปที่ชาวบ้านเหมือนกับเอาพวกข่าวสารอาหารแห้งฟืนไฟต่าง

เราไม่ได้มีที่มาที่ไปแต่เราเห็นคลิปนี้อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งในโซเชียลเท่านั้น
เลยยังหาคำตอบให้ไม่ได้
ว่าอันนี้สรุปแล้วมันคือเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์หรือยังไงกันแน่ ครับ
ซีรีส์เสียแป้งวันนี้ก็นำเสนอไปหลายประเด็นอยู่เหมือนกัน
โดยเฉพาะประเด็นเกลือเป็นนอนหนอนบ่อนไส้อะไรต่าง
มีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเสียแป้งหรือเปล่านะฮะ